ดูคดีต่างก่อนนะครับท่านผู้ชมครับมีอยู่เรื่องหนึ่งที่คนก็ให้ความสนใจ
แล้วก็สงสารเด็กมากนะฮะเพราะว่ามีครอบครัวหนึ่งพ่อแม่ลูก
ลูกเนี่ยเป็นเด็กชายเพิ่งสองขวบหนึ่งเดือน ค่ะ พ่อกับแม่ก็พาขี่จักรยานยนต์ไปนะครับ
ปรากฏว่าไปเจอด่านตรวจของตำรวจค่ะทีนี้พอเห็นด่านตรวจเนี่ย
พ่อก็เลยวกรถกลับ อืมเพราะพ่อก็ยอมรับว่าไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก
ใช่ แล้วพรบขาดด้วยก็เลยกลัวโดนปรับกลับรถดีกว่า
ไปเจออาสาตำรวจ เอากระบองฟาดฮะทีนี้มันเข้าไปที่นี่ฮะ
หนูน้อยคนนี้สองขวบหนึ่งเดือนอะ ใช่จนต้องตะโกนบอกหยุดหยุด
มีเด็กอยู่ด้วยมีเด็กอยู่ด้วยเนี่ยค่ะ หัวแตกเย็บไปสามเข็ม อืม
นะไม่รวมกับอาการข้างเคียงอื่นอื่นอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ใครเห็นก็สงสารเด็กค่ะนะพ่อเขาไปแจ้งความแล้วอืม
ก็ต้องเอาเรื่องล่ะเอาละตัวเองผิดจะผิดข้อหายังไงก็ว่ามา
แต่ไอ้การเอากระบองดักเอากระบองแล้วก็ฟาดกันขนาดเนี้ย ค่ะ
แล้วไปโดนลูกเขาเป็นอย่างนี้ คือต่อต่อให้ไม่โดนลูกก็ต้องโดนใครคนใดคนหนึ่ง
อืมแล้วยิ่งไปโดนเด็กอะอืมแล้วนอกจากน้องเจ็บแล้วเนี่ย
ตอนนี้สภาพจิตใจแม่บอกว่ายังหวาดภาวะอยู่เลยนะโอ้โห
คือกลัวไปหมดนะคะอืม ลองคิดภาพคุณเขียนมาสอน
ถ้าเราขี่จักรยานยนต์อยู่แล้วก็หรือว่ายืนอยู่ดีก็ได้เดินอยู่ก็ได้เนี่ย
แล้วมีไม้กระบองมาฟาดปึ้งเข้าไปเนี่ย ใช่
แล้วเด็กสองขวบหนึ่งเดือนอะ โดนเข้าไปอย่างเงี้ปึ้งเข้าไปอะ อืม ค่ะ
เด็กจะเป็นยังไงอะโอ้โหหัวแค่เนี้ย ใช่เนี่ยยังเด็กมากเลย
หม่อมยังบางอยู่เลยอะ มันก็เลยเป็นคำถามเรื่องยุทธวิธีในการทำงานตั้งด่าน
สกัดจับของตำรวจด้วยแม้จะไม่ใช่เป็นตำรวจที่ทำ
แต่เป็นอาสาตำรวจค่ะนะฮะเหตุการณ์นี้นะครับ
นางสาวกรยาตมกลางซึ่งอายุยี่สิบห้าปีได้พาลูกชาย
ชื่อว่าเด็กชายศิลานินขำหรือว่าน้องแซมวัยสองขวบหนึ่งเดือน
ไปแจ้งความที่สพนปลือจังหวัดชนบุรี
หลังจากถูกตำรวจอาสาใช้กระบองตีเข้ามาจนลูกชายบาดเจ็บ
เป็นแผลยาวประมาณสิบเซนติเมตรต้องเย็บสามเข็ม
และตอนนี้ลูกยังหวาดภาวะอยู่ตลอดเวลาภาวะหนักด้วย
นางสาวกรยาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยก็คือ
สามคนพ่อแม่ลูกนะฮะอ่าเธอแล้วก็สามีเนี่ย
พาลูกชายมาด้วยขี่จักรยานยนต์ออกไปหาอาหารรับประทานกัน
ซอยเขาตาโลที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
แล้วสังเกตเห็นว่าด้านหน้ามีการตั้งด่านของตำรวจ
สามีก็เลยวนรถจักรยานยนต์กลับ จังหวะนั้น
มีชายสวมชุดดำกระโดดออกมาจากมุมมืด
แล้วใช้ของแข็งลักษณะคล้ายกระบองหวดเข้าใส่อย่างจัง
ทีนี้หวดเข้าใส่มาที่รถเนี่ยมันไปโดนศีรษะของลูกชาย
ค่ะ คือลูกเนี่ยสลบไปเลยนะฮะสลบคารถเลย
แต่ไม่แค่นั้น แม่ของเด็กบอกว่า
ชายคนนี้ไม่หนำใจพอยังเงื้อมือ
จะเอากระบองเนี่ยมาฟาดซ้ำอีกจนเธอต้องตะโกนว่า
ในรถมีเด็ก อืม
คิดว่าถ้าเราโดนจับมันก็ต้องเสียหกร้อยเหมือนกันใช่ไหม

ว่าเฮ้ยไม่ต้องเข้าไปเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เดี๋ยวโดนใบสั่งเสียค่าปรับแล้วแฟนก็เลยบอกเออ
ก็เลี้ยวกลับแล้วก็คือพอเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับได้แป๊บนึง
แล้วก็มีผู้ชายค่ะวิ่งถือไม้ออกมาจากที่มืด
แล้วก็ฟาดลงมา ผู้ชายที่เราใส่เครื่องแบบไหมครับ

แจ็คเก็ตสีดำคือไม่ได้อยู่ในเครื่องแบบ

หลังจากที่เขาฟาดแล้วเขาเขาทำยังไง เขาฟาด
ฟาดมาฟาดมาแล้วพวกหนูบอกว่ามีเด็กนะมีเด็กเนี่ยตอนนี้มีเด็กนะ
แล้วเขาก็ทำท่าจะฟาดอีกแล้วแฟนก็ตกใจแฟนจะเอาเท้าถีบเขาอย่างเงี้ย
แล้วก็เลยขับรถเลยเลยออกไป
ขณะที่ นางสาวกรยายังบอกว่าตอนนี้เป็นห่วงอาการของลูกชายมาก
กลัวว่าจะเป็นอะไรมากกว่านี้เนื่องจากณขณะนี้ถึงมือหมอไปแล้วเย็บไปแล้วเนี่ย
แต่ว่าลูกยังอาเจียนออกมาอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็อาเจียนออกมาอยู่แทบตลอดเวลา
แพทย์ให้เฝ้าสังเกตอาการอยู่ที่โรงพยาบาล โดยเธอมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มัน ไม่ใช่การทำเกินกว่าเหตุแต่มันเหนือกว่าการเกินกว่าเหตุไปอีกอะ
กับการที่เอาละรถวกกลับเจอด่านแล้ววกกลับ จะผิดกฎหมายอะไรก็แล้วแต่
แต่เอากระบองฟาดเข้ามาแบบเต็มแรงแล้วยังจะฟาดต่ออีก
จนต้องบอกว่าในในรถมีเด็กถึงจะหยุดฟาดอย่างนี้มันยิ่งกว่าคำว่าเกินกว่าเหตุ
หลบหนีด่านเนี่ย ก็คือ ไปเสียค่าปรับหรือว่าจะเรียกจับปรับหรือว่าจะอะไรยังไงก็ได้ไม่ต้องทำรุนแรงขนาดนี้ ค่ะ
ส่วนทางด้านของพ่อของน้องนะคะนายศิวานินขำ

งานสอบสวนสถานีตำรวจหนองปลือนะคะไปให้ปากคำเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตัวนายศิวายืนยันว่าที่กลับรถนะนะเพราะเขาก็รู้แหละว่าเขาผิดก็คือไม่ใส่หมวกกันน็อก
พรบขาดก็กลับรถก่อนถึงด่านประมาณสามร้อยเมตร
แต่รถจักรยานยนต์คันอื่นเขาก็กลับรถเหมือนกันนะ อืม
ขี่มาเรื่อยเรื่อยครับแล้วก็เห็นเขาวนกลับกันอืมแต่ด่านด่านนะครับ
อยู่ระหว่างรถนู่นครับครับแล้วผมยังไม่ทันอะไร

มีอาสาเข้ามาตีครับครับบอกผมบอกผมบอกว่ามีเด็กมีเด็กนะ
เขาตีเลยครับ เป็นเป็นไม้ลักษณะไงพี่ เป็นไม้แบบท่อนอะไรเนี่ยพี่
เป็นไม้ไม่ใช่กระบอง ยาวครับ อืมคือเขาบอกเขาก็ยอมรับในส่วนที่เขาผิด
อันนี้มันเรื่องหนึ่งแต่ต้องแยกเรื่องกันเรื่องที่มาทำร้าย
เอากระบองฟาดแล้วก็ไปโดนลูกเขาเนี่ยมันก็ต้องแยกคดีกันนะ
ก็ต้องเอาผิดให้ถึงที่สุดนะคะครับคือตัวนายศิวาบอกว่าก็ยอมนะ
บอกตำรวจเลยว่าจะตรวจปัสสาวะหายาเสพติดอะไรก็ตรวจเลยอืม
แต่ตรวจออกมาเนี่ยผลเป็นสีม่วงจริงเขาก็บอกว่าสองสามวันก่อน
เขาเสพยามาจริงจริงแล้วเขาก็เคยโดนคดีมาแล้วอืม
แต่กรณีที่อาสามาทำร้ายลูกชายเนี่ยมันคนละเรื่องกันก็ต้องดำเนินคดีกันให้ถึงที่สุด
เรื่องของนายศิวาตัวพ่ออาจจะดำเนินคดีอะไรก็ว่าไป
แต่เรื่องของอาสาที่มาทำร้ายลูกเนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับลูกเขาด้วย
คือมันแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยสงสารเด็ก อืม
แต่มันก็จะมีคนที่มองในมุมว่าอ้าวก็ไปกลับรถหนีด่านตำรวจต่อก่อนเนี่ย
มันต้องไปทำร้ายเขาเลยเหรอ แต่ว่าวิธีในการที่จะสกัดรถที่หนีด่าน
ธีอื่นไหมอะเออต้องใช้อย่างนี้เหรอ
ดักแล้วเอาไม้ฟาดอย่างนี้เหรอ
ต่อให้ไม่มีเด็กแต่ไปโดนคน หรือว่ารถเขาล้มเขาเจ็บเขาตายขึ้นมาทำ
ถ้าเด็กเป็นหนักกว่านี้จะยังไงอะ ก็ใช่ใครจะรับผิดชอบอะ
ตำรวจเขาชี้แจงแบบนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกชิดเดชาสองห้อง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรหนองปลือบอกว่าเหตุการณ์นี้นะคะ
ตำรวจตั้งด่านตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายที่บริเวณกลางซอยเขาตาโล
แล้วนายศิวาพ่อของเด็กเนี่ยค่ะ ขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็กลับรถเป็นลักษณะของการหลบหนีอืม
แล้วก็จังหวะนั้นเนี่ยมีเจ้าหน้าที่อาสาอยู่ริมทาง
ก็เลยใช้ไม้ข้างทางสกัด ก็เลยไปโดนหน้าของเด็ก
ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าหลังเกิดเหตุตำรวจก็พาไปส่งโรงพยาบาลแล้ว
เบื้องต้นก็เรียกตัวนายจักรพบบุญรอดคนก่อเหตุที่เป็นอาสาเนี่ยค่ะ
มาสอบสวนถึงข้อเท็จจริงดังนั้นเรื่องคดีก็ต้องแยกส่วนกัน
ระหว่างคดีที่อาสาที่ชื่อว่านายจักรพบบุญรอดเนี่ยนะ
เอาไม้มาฟาดจนเด็กได้รับบาดเจ็บเนี่ยแยกไปเรื่องหนึ่ง
ก็ต้องมีการช่วยเหลือเยียวยาเด็กที่ได้รับบาดเจ็บด้วยแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องของพ่อที่ผิดกฎจราจรเนี่ยนะที่ขับรถหนีอะไรต่างเนี่ย
ก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งทางด้านของผู้กำกับ
สพนปลือก็บอกว่าจะดำเนินการดำเนินคดีเรื่องนี้ด้วยความเป็นธรรม
ก็ยอมรับแหละว่าอาสาไปใช้ไม้ดักฟาดเขาจริงใช่ค่ะนะ
แต่ว่าทางแม่ของเด็กบอกว่าจะฟาดต่อด้วยนะ
แต่ว่าตะโกนบอกเอาไว้ห้ามเอาไว้ค่ะ ว่ามีเด็กอยู่
จริงก็น่าจะเห็นนะเพราะรถจักรยานยนต์นี่โล่งก็เห็นว่าอุ้มเด็ก
ครับ พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
บอกว่าได้ย้ำไปยังภูมิกับการสพนปลือ
ให้สืบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ โดยให้คณะกรรมการดำเนินการด้วยความรวดเร็ว
หากผลการสืบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่ามีข้อบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่
หรือเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ ก็จะดำเนินการทั้งทางอาญาและทางวินัยอย่างเด็ดขาด
กับผู้เกี่ยวข้อง ในส่วนของคดีที่แม่ของเด็กได้รับความเสียหาย
พนักงานสอบสวนจะเร่งรัดรวบรวมพยานหลักฐานและนำผลการตรวจจากแพทย์มาประกอบคดี
สอบสวนสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องและจะสอบสวนด้วยความโปร่งใสรวดเร็ว
ยืนยันว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย